คืออย่างนี้ครับคำว่าการครอบงำเนี่ยมันต้องดูเนื้อหาสาระ

ในสถานะที่รู้จักกันมาอยู่แต่เดิมเนี่ย
มันผิดอะไรมันต้องอยู่ที่เนื้อหาสาระ
คืออย่างนี้เราสังเกตในสิ่งที่คุณศรีสุวรรณเขียนไหม ครับ
จะฟุ้งไปด้วยคำว่าอาจจะอาจจะอาจจะเห็นไหม
เขาใช้เทคนิคทางกฎหมายไงเขาไม่ชี้ชัดไง

ก็เลยอาจจะ อาจ จะฝ่าฝืนหรือเปล่า อาจ จะแล้วดูดิใช้เฟ้อมาก
เขาก็ระวังตัวเองมากแล้วก็ผมว่าณวินาทีเนี้ย
คุณศรีสุวรรณก็ร้องไปเรื่อยอะ
แล้วผมก็เคยบอกกับทางคุณศรีสุวรรณเคยออกรายการรายการหนึ่ง
ผมบอกว่าคือการร้องผมก็เห็นด้วย
แต่ก็ให้ร้องในเรื่องที่มีนัยสำคัญใช่ไหมครับ
เพราะอย่าลืมนะครับว่าในอนาคตเวลาผม
เอาว่าผมคุณศรีเนี่ย ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วกัน

วันที่ผมจะร้องอะไรเนี่ยหรือจะทำอะไรเนี่ย
ผมจะต้องคิดเสมอว่าอนาคตเมื่อลูกผมโตขึ้น
เขาจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณพ่อเขาทำ
วิโรธทำไมไปทำเรื่องให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็รู้สึกเสียความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นลูกของวิโรธ

แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับสังเกตอีกว่าเขาชอบเขียนอาจจะอาจจะอา
คุณศรีสุวรรณบอกจะไปร้องวันจันทร์จะไปยื่นกรกต.

คุณศรีวัลก็ร้องก็ร้องไปเรื่อยเนอะ
คุณวิโรจน์ตอบตอบตอบผมไม่รู้จะตอบแทนได้หรือเปล่านะแต่
แล้วคุณธนทรคุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกาเนี่ย
อันนี้อยู่ในฐานะอะไร ส่วนของ ก็คือมาร่วมก็ก็มาร่วมรับประทานอาหารนะครับ

ใช่ก็มากินข้าวมาร่วมรับประทานอาหาร
มันอยู่ที่สาระในการพูดคุยหารือ
ว่ามีส่วนในการที่จะ เขียนหรือว่า นำการประชุมหรือเปล่าซึ่งไม่มี
ครอบงำไหมคุณสิทธาได้ขึ้นไปบนห้องแล้ว
มีสามคนนี้มาบอกไหมว่าเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้นโยบายอย่างนั้นอย่างนี้
ผมไปนอกจากสามคนนี้แล้วเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่ไปทานด้วยนะ
เพราะเขาไม่ได้ปิดร้าน แล้วก็พอทานเสร็จเนี่ยเขาก็เห็นเราเขาจะมาถ่ายรูปด้วย
แล้วก็ทำมีมเล่นแต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะเอาเป็นกล้องเขา
ถ้าใครที่ถ่ายนี่ถ้าเกิดโพสต์ได้ก็โพสต์ให้ดูหน่อยนะฮะ
เขามาชวนจับมือท่าเดียวกับคุณพิธาเลย
ตอนที่ออกมาอยู่ ตอนที่อยู่ใน ทั้งในห้องด้วยแล้วก็ อยู่ข้างหน้าจับอ่าจับมือ แล้วจัด เออแล้วก็ใช่ใช่
ผู้หญิงผู้ชายเลยมาจับมืออย่างเงี้ยแล้วก็เอามีคุณปิยบุตรด้วย ครับ
ก็เดินมาเขาก็ขอเชิญถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ถ่ายแล้วก็จับอย่างนี้
แล้วก็ถ่ายไปเป็นมีมถ้าอย่างนั้นคนเหล่านี้ก็มาครอบงำหมดหมดเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาก็อยู่ในที่นี้เหมือนกันทีนี้ผมบอกว่าการพิสูจน์ทราบเนี่ย
เป็นหน้าที่ของคุณศรีสุวรรณจันจันอะไรนะ จันยาเนี่ย คุณศรีสุวรรณจันยา จันยาฮะจันยา ต้องต้องรีบบอกเลยเนี่ย
เขามีหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ทราบว่าไปครอบงำอย่างไร
ไม่ใช่ว่าคนไปทานข้าวแล้วขอต้องบอกว่าเขาไม่ได้ครอบงำอย่างไร

เช่นเวลาที่ผมจะกล่าวหาคุณภาคภูมิเนี่ย
ผมต้องพิสูจน์นะว่าคุณภาคภูมิผิดอย่างไรถูกไหม
แต่การกล่าวหาแบบแบบโลกยุคต้องเรียกว่าโลกยุคกลางเลยอะ

คือปรากฏว่าคนถูกกล่าวหาต้องมาพิสูจน์ตัวเองว่า

คุณต้องพิสูจน์ว่าคนคนนั้นคือแม่มดได้อย่างไร
แต่ไม่ใช่ว่าถ้าวิโรธ ไม่ใช่แม่มดก็เดินลุยไฟดิ
ไปลองไปอยู่ในน้ำสักชั่วโมงหนึ่งสิ
ถ้ารอดก็ถือว่าไม่เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ
หน้าที่และภาระของการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของผู้กล่าวหานะ
แต่ไม่ใช่ร้องไปเรื่อยแล้วก็สร้างภาระ
ให้ผู้ถูกกล่าวหาในการพิสูจน์นะ
อย่างนั้นผมว่ามันผิดแล้วแหละผิดหลักกฎหมายแล้วแหละ
และผมก็ยังยืนยันอะคือผมไม่กล้าไปสอนอะไรพี่ศรีล่ะ

ผมก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเวลาที่ผมจะทำ
ถ้าผมไม่ใช่ว่าผมชีวิตผมไม่เคยเดินผิดพลาด

แล้วก็ปรับปรุงตัวแล้วก็เปิดเผยชัดเจน
เพราะว่าอย่างน้อยเวลาลูกผมในอนาคต
เฮ้ยเคย search ชื่อเรื่องอะไรที่วิโรจน์เคยผิดพลาดเอออ่า
อย่างน้อยคุณพ่อเขาก็ยังได้ชี้แจงไว้แล้ว
แล้วก็เวลาเสิร์ชชื่อพ่อชื่อวิโรธแล้วกันนะครับ

ไม่รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดมาเป็นลูกวิโรธอะไรอย่างนี้
อันนี้เตือนตัวเองบอก ไม่ได้บอกอะไรพี่ศรีนะ ผมก็เตือนตัวเอง
ก็ไม่ได้บอกเขาแต่ว่าก็หวังว่าเรื่องราวของผม
ถ้าพี่ศรีได้ฟังก็จะได้ ก็แล้วแต่ว่าไปฟังแล้วอาจจะ ผ่านไปก็ได้
หรือว่าจะฟังแล้วเอาไปคิดในฐานะคุณพ่อที่มีลูกสาวเหมือนกันเนาะ
คือผมว่าพี่ศรีนี่ที่นักร้องใช่ไหม
ที่เขาว่าเรียกกันนักร้องนักร้องคือแกร้องบ่อยก็
ก็คงไป คุณศรีสุวรรณเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นนักร้องนะ
ก็คงห้ามคงห้ามไม่ได้ก็พี่สุสานก็คงไปร้องแหละ
แต่ที่ผมบอกครับการไปร้องเนี่ยเขาก็ต้องมาดูว่า
ก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาครอบงำอย่างไร
ไม่ใช่คนที่ไปแล้วก็โดนร้องไปเรื่อยเนี่ย
ต้องมาบอกว่าเขาไม่ครอบงำอย่างไรมันไม่ใช่หน้าที่เขา

ผมได้มาโพสต์ให้ดูตั้งหลายคนเลยอะ

คือผมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เหรอ

คือถ้าเกิด คุณธนทรคุณปิยบุตร
คุณช่อบอกว่าถูกครอบงำมามาครอบงำพรรคร่วมหกพรรคเขา
คนอื่นที่อยู่แถวนั้นก็ต้องถูกครอบงำด้วย
ต้องถูกกล่าวหาว่าครอบงำด้วยเหรอคุณสิทธากำลังถามอย่าง

แล้วก็เดินนำมาแล้วก็ไปจับมือคนอื่นอยู่อย่างนี้
ยืนอยู่ตรงกลางนั้นอันนั้นครอบงำเขาเป็นไปได้
อันนั้นพอมีนัยยะหน่อยที่จะไป
แต่รูปไปคุณธนทรก็ไปผมก็เห็น
แล้วตอนไปไปดูรูปในเน็ตเขาก็ลงอยู่เยอะแยะ

เขาต้องเซ็นเซอร์นะเมื่อกี้ภาพที่ออกมาแต่ว่าพูดไม่เป็นไร
เซ็นเซอร์วาย อยู่ในตู้วายหน้าตู้วายอยู่ข้างประตู
มันจะมีมันจะมีคลิปหนึ่งที่คุณธนทรยืนอยู่ข้างหลัง

พิธีกรอะเป็นเป็นเป็นคนเสิร์ฟ จริงๆ อีกเหรอ จำคุณธนาธรไม่ได้เลย
ไม่ใช่ก็เราไม่ได้มองไงแล้วเขายืนยืนอยู่แบบนั้นอะ
พอเห็นผมไปผมอ๋อที่อันที่อันที่จริงผมเป็นประธานบริษัท

คือเป็นมุกว่าแบบเออเขาก็ยืนเขาอยู่เฉยอย่างนั้น

เขาก็มานั่งก็ดื่มวายก็นั่งคุยกัน
แล้วประชาชนก็มีตั้งเยอะแยะเขาไม่ได้ปิดร้าน

แล้วผมคิดอย่างนี้ถ้าเอาตักกะแบบนี้นะ
ถ้าเห็นคุณธนทรถ่ายรูปกับวิโรธ
ถ่ายรูปกับ คุณหญิงสุดารัตน์

ถ่ายรูปกับคุณพิธาถ่ายรูปกับคุณชัยธวัฒน์
กินข้าวกันต้องถือว่าครอบงำเลยฮะ

ผมว่า นี่เดี๋ยวเขายืนข้างตู้วายเนี่ยอยู่ทางซ้ายที่เห็นเบลอๆนั่นน่ะ

คุณสิทธาก่อนในฐานะที่เป็น ผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะนี่น้อง

โอ้โหกำลังเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลกันเนี่ย
คุณสิทธาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาแล้ว ครับ
มองการเมืองไทยณขณะนี้จากนี้เป็นต้นไปเนี่ย

คืออย่างที่บอกครับชาวเน็ตเขาบอกว่าเริ่มได้กลิ่นความเจริญ
คือตอนนี้ในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้บุคคล
ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเขายืนยันเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วนะ
ว่าจะเป็นกล้วยจะเป็นเอาคดีมาปักจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็ไม่ไปร่วมรัฐบาลแล้วก็เป็นฝ่ายค้าน

ผมว่าเป็นฝ่ายค้านที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ

ถ้าไม่ได้เป็นผู้นำรัฐบาลแบบที่สืบทอดอำนาจมาจากเผด็จการเนี่ย
ผมว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้วล่ะในสามวันสามคืน
แต่นี่ที่เขาอยู่ได้ก็คือถึงเวลาตอบตอบแค่สิบวินาที
ที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดนั้นโกหกหมดไม่เป็นความจริงเลย
แล้วก็นั่งลงแล้วก็รับคะแนนโหวตถล่มทลาย

มันเลยสะท้อนออกมาเป็นผลการเลือกตั้งครั้งนี้
ว่าพักของแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของนายกรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองไปว่า
ตอนนี้กลไกที่จะเป็น ตำบลกระสุนตกแหละ
ที่เป็นคนโฟกัสเนี่ยคือเรื่องของสว.
ผมยังมองในแง่บวกมากๆ
ว่าสวทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มี

ผมเชื่อว่า อาจจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบวก

ประเทศจำเป็นต้องมีสวในระบบของเรานะครับ

อันนี้ทุกคนรู้และก็ยอมรับ
และท่านก็รู้ อยู่แก่ใจว่ามันเป็นกลไกในการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ อ่า

ผมถึงบอกว่าถ้าตรงนี้ท่านเห็นว่าประชาชนเลือกมาแบบนี้

ปิดสวิตช์ไม่ใช่ยกเลิกไม่โหวต
ปิดสวิตช์ก็คือ เสียงประชาชนเห็น อย่างไรก็ ร่วมโหวตกับเขาแค่นั้นเอง ประชาธิปไตยก็เดินหน้าได้ ร่วม โหวตร่วมโหวตให้เขาซะอะ คุณวิโรจน์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ